ล่ะไปดูหนุ่มเกษียณคนหนึ่งดีกว่า
คุณลุงเนี่ยเขาเลี้ยงกระต่ายพันธุ์เมืองส่งขาย
บอกเลยนะว่าสร้างรายได้อย่างงามเลยจ้า
โอ้ นี่คุณดู กระต่ายเต็มเลย มี โอ้เยอะเลย มีไก่ด้วย
ไก่งงว่าเอ๊ะตกลงฉันหน้าตาแบบไหนเหมือนกัน
คุณผู้ชมมากันที่บ้านเลขที่หกสิบเก้าทับหนึ่งนะคะ
อยู่ที่หมู่หกตะบนสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มาพบกับเกษตรกรไอเดียแจ่มก็คือคุณลุงสุธินสิงแก้ว
อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงกระต่ายพันธุ์พื้นเมืองแห่งนี้นี่เอง
ซึ่งฟาร์มแห่งนี้คุณลุงสุธินเนี่ยเปิดมากว่าห้าปีแล้วนะ
เขาก็เริ่มต้นแนวคิดนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากทำ การเกษตร ที่ ยั่งยืน ตอนนี้เราก็ขายไป เยอะแล้วล่ะตลาด
แล้วกระต่ายเองก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายสามารถขายสร้างรายได้ได้ดีด้วยนะ
คือเริ่มแรกเขาเริ่มต้นเลี้ยงกระต่ายพันธุ์พื้นเมืองสี่ตัวด้วยกัน
ปัจจุบันฟาร์มแห่งนี้นะคะมีกระต่ายหลายร้อยตัวแล้วจ้า
เนื่องจากว่ากระต่ายเนี่ยเขาก็เป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์ได้รวดเร็ว
แม่พันธุ์หนึ่งตัวสามารถคลอดลูกได้ประมาณหกตัว แป๊บเดียวจากสี่ตัว
ใครที่เคยเลี้ยงกระต่ายน่าจะรู้ดีนะ
และออกลูกทุกหนึ่งเดือน
มันเป็นสัตว์ที่มุ่งมั่น มุมานะ ขยายพันธุ์ ในการ ที่จะ
ใช่ก็เลยทำให้ฟาร์มแห่งนี้เพาะพันกระต่ายรวดเร็ว
คือก็มีกระต่ายเพียงพอต่อความต้องการของท้องตลาดนะคะ
ซึ่งทางฟาร์มเขาจะส่งกระต่ายออกไปขายทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคุณ
อันนี้ไม่ต้องดราม่ากันนะเพราะว่ามีคนเขารับประทานเนื้อกระต่าย
มันก็มี ใช่นะคะแต่ส่วนมากเอาจริงนะ
เขาก็ซื้อไว้เพื่อเลี้ยงเพื่อความสวยงาม
ก็มีเหมือน กัน ก็เป็นสัตว์เลี้ยงคือคนนิยมเลี้ยงกระต่ายกันก็เยอะเหมือนกัน
ก็ส่งขายตามท้องตลาดเขาบอกจริงก็คนซื้อไปเลี้ยงก็เยอะแหละ
คือมันมีมากมายหลายสายพันธุ์ไอ้ตัวเล็ก พอเหมาะพอเหมาะประมาณอย่างเงี้ย ใช่
คนเขาก็นิยม เลี้ยง หรือ บางคนเขาเลี้ยงไอ้กระต่ายที่ตัวใหญ่กว่านี้นิยมเลี้ยง จริงๆ
เราก็เคยเห็น อ๋อใช่คุณมิ้นท์อรัชพร คุณอรัชพรนะคะ
ผู้ประกาศข่าวสาวของไทยรัฐทีวีของเรา
เลี้ยงกระต่ายยักษ์ค่ะคุณ ไม่รู้เลี้ยงยังไงตัวใหญ่ยังก็หมา
ใช่กระต่ายยักษ์ค่ะก็มีคนนิยมเลี้ยงกระต่าย
นี้เขาก็เลี้ยงไว้สำหรับขายด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะหลังเกษียณที่คุณลุงเขาสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยนะคะ

ดูหน้าตอนมันเคี้ยวน่าเอ็นดู
มันใหญ่ แบบมันน่ารัก ชอบ เวลามันเคี้ยวป
น่าเอ็นดูแต่ต้องเลี้ยงดีๆนะครับ